กันอีกหน่อยนะคะสำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
คือต้องบอกคนที่ยังไม่ได้ป่วย
ชุมชนที่อาศัยอยู่ด้วยกัน
ใกล้เคียงกันอย่าไปรังเกียจเขานะคะ
คือมันเป็นอาการป่วยเขาไม่ได้น่ารังเกียจ
คือล่าสุดเนี่ยมันมีประเด็นที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเขาโพสต์

เขาบอกว่าอีกหนึ่งรายแล้วที่สมุทรปราการ
คือมีผู้ชายคนหนึ่งติดโควิดสิบเก้าจากภรรยา
แล้วปรากฏว่าเขาเสียชีวิต

ชาวบ้านที่อยู่ในระแวกเดียวกันนะคะ
คือไม่มีใครคุยกับไม่มีใครคุยกับครอบครัวของผู้ตายเลย

แล้วก็ลักษณะท่าทีก็คือไม่ต้อนรับ
แล้วก็มีการตำหนิด้วยว่าผู้ชายคนนี้
เอาเชื้อโควิดสิบเก้ามาสู่ชุมชน

ที่มีคนใช้เฟซบุ๊กโพสต์เอาไว้

พักอยู่แถวพระสมุทรเจดีวัยยี่สิบเก้าปี

ต่อมาเจ้าหน้าที่สาธารณสุขพร้อมญาติ

ที่วัดชมนิมิตรในอำเภอพระประแดงค่ะ
พอข้อมูลนี้ถูกแชร์ออกไปเป็นวงกว้าง

เขาก็กระจายข่าวกันแบบปากต่อปาก
แล้วก็เลยเริ่มมองครอบครัวของผู้ตาย
หวาดระแวงไม่เข้าใกล้ไม่พูดคุย

ทีมข่าวเราได้ไปคุยกับน้องชายของผู้ตาย
เขาบอกว่าตัวเขาไม่ได้ติดจากพี่
เพราะว่าไม่ได้คลุกคลีอาศัยอยู่บ้านเดียวกัน

เขาก็ติดตามอาการของพี่อย่างใกล้ชิด

พี่ชายเนี่ยก่อนหน้านี้อาศัยอยู่ที่บ้านหลังนึง
ชุมชนย่านซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบสองกับภรรยา
แล้วเขาก็ได้รับเชื้อโควิดสิบเก้ามาจากภรรยา
พอเขาติดเชื้อปุ๊บเขารีบไปหาหมอทันทีเลยนะคะ
แต่ปรากฏว่าพอไปตรวจแล้วหมอบอกว่า
ยังไม่เป็นโควิดสิบเก้าเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดา

แต่พอกักไปอาการมันซุดหนักขึ้น

คราวนี้ค่ะถึงมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุข

จนกระทั่งเมื่อวานนี้เสียชีวิตนะคะ
ก็เป็นหนึ่งในสามรายที่เสียชีวิตล่าสุด

รีบดำเนินการนำศพออกจากโรงพยาบาล

อยากจะขอความเป็นธรรมให้กับพี่ชาย

บอกชาวบ้านในชุมชนอย่าทำสายตารังเกียจ
หรือว่ากลัวครอบครัวของพี่ชายเขา

จะเป็นภาหะนำโรคมาสู่คนในชุมชน

เขาบอกว่าขอให้เห็นใจกันบ้าง

ระหว่างที่รักษาตัวก็ไม่มีใคร

ได้สั่งเสียอะไรเลยด้วยซ้ำค่ะ

ที่ต้องรีบดำเนินการไม่ให้เชื้อแพร่กระจายไปสู่คนอื่น
อยากให้สังคมเข้าใจโรคนี้มากกว่านี้
แล้วก็อย่ารังเกียจผู้ป่วย
ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยที่เสียชีวิตครอบครัวของผู้เสียชีวิต
หรือจะเป็นผู้ป่วยที่รักษาหายแล้ว
ใช่ครับย้ำแบบนี้ไม่มีใครอยากจะเป็นหรอก

เราไม่รู้ว่าที่มาที่ไปของต้นเหตุมาจากไหนเหมือนกันนะฮะ
มันก็รักษาหายได้ถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วก็รีบไปหาคุณหมอ